อาชีพที่เสี่ยงไม่น้อยไปกว่าคุณหมอคุณพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ก็คือหน่วยกู้ภัยนะคะ
หนึ่งในหน่วยกู้ภัยที่เป็นคนในวงการบันเทิงของเราก็คือพี่ไทยเอกพันธ์
ได้เปิดใจเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าตอนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
ทั้งชุดทั้งอุปกรณ์การเรียนรู้วิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้อง
เคสของคุณลุงที่เสียชีวิตบนรถไฟ
กู้ภัยอาสาสมัครที่อำเภอทัพสแก่
ก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนเข้าไปช่วยเหลือ
เพื่อเซฟทั้งตัวเองและคนรอบข้างแบบสุดค่ะ
ตอนนี้เราไม่ได้ให้มูลนิธิอย่างเดียวนะ
มูลนิธิทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนรู้
แล้วก็มาทำงานเป็นบูรณาการด้วยกันพร้อมกัน
เคสที่บนรถไฟเห็นไหมครับที่เป็นข่าวขึ้นมา
น้องอาสา ของ สว่างที่ทัพสแก่
ที่เขาก็ต้องเก็บตัว สิบสี่ วัน

ทิ้งท้ายนะคะ พี่ ไทยเนี่ย ยังวอนขอให้พี่น้องชาวไทย ได้ ห้าพัน บาท
เชื่อฟังคำสั่งรัฐบาลในช่วงเคอร์ฟิลล์แบบนี้

จะกลับมาสดใสอีกครั้งแน่นอนค่ะ

ที่เขาไม่ค่อยได้ได้ตระหนักถึง

เหมือนกับตัวเองอิสระใช้อิสระมานานมาก
จนเป็นการเคยตัวเป็นนิสัย
ใครจะมากักหรือว่ามันคือไม่ได้กูไม่ทำ

คุณต้องฟังคุณต้องเชื่อเขานะครับ
ขอแค่เวลาอีกสักอึดใจหนึ่ง

คงจะกลับมา มีรอยยิ้ม มีอากาศที่บริสุทธิ์สดใสเหมือนเดิม
เราจะได้ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันอีกแล้วนะครับ
ทนนะคะคุณผู้ชมค่ะอีกนิดเดียว
หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เป็นการรับผิดชอบต่อตัวเองและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วย

ใช่แล้วล่ะค่ะอันนั้นก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใย
ถึงพี่ไทยด้วยละกันและทีมงานด้วยละกันนะคะ